เอาไปดูเรื่องของผู้ชายคนนี้กันหน่อยค่ะก็รอดหวุดหวิดเลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะออกถนนใหญ่ค่ะแต่ว่ารถกระบะเนี่ย
หลุดโค้งมาอย่างแรงเลยค่ะพุ่งชนมอเตอร์ไซค์เนี่ยพังนะคะ
แต่ว่าคนขี่เนี่ยรอดมาได้ยังไงไปดูค่ะ
แล้วจะกินอะไรอะ มันกินไปเอาเอาเอาเอาเอาเอาเอาเอา

เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือมันมันมาแบบองศาเต็มเลยนะคะ
พุ่งไปที่มอเตอร์ไซค์ เลยดูอีกรอบนึงนะคะ เนี่ย ครับ
เนี่ยค่ะ แต่เราจะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยหลุดออกมาจากรถ นะคะ
คือเขากระโดดลงมาคุณนัทพงศ์กระโดดลงมาทัน
นี่คือคลิปภาพเมื่อคืนนี้ตอนประมาณทุ่มหนึ่งในตัวเมืองลบบุรี
คนที่ถ่ายคลิปนี้คือคุณหนึ่งนะคะคือเขาบอกว่าเนี่ย
กระบะตอนเดียวแบบมีหลังคาออกมาจากทางสำแยกน่าจะหลุดโค้งมาตรงถนนใหญ่เนี่ยค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเพิ่งซื้อของเสร็จก็กำลังจะขี่รถกลับบ้าน
แต่ว่าก็คาดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะเห็นแล้วล่ะเพราะว่าเขาจะออกถนนใหญ่
เขามองซ้ายมองขวาเขาเห็นรถมาแล้วล่ะก็น่าจะระวังตัวอยู่ในระดับหนึ่ง
แล้วคิดว่ารถคันนี้ต้องพุ่งมาทางนี้แน่ก็รีบกระโดดออกมาจากตัวรถรอดหวุดหวิดค่ะ
คุณผู้ชมนะคะก็บาดเจ็บนิดหน่อยตรงขานะคะแต่ว่ารถเนี่ยถูกกระบะลากไปกับพื้นนะคะ
เสียหายหนักทีเดียวก็ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่ากระโดดออกมาไม่ทันนะคะหรือไม่เฉลี่ยวใจอย่างนี้
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่เขานะคะเนี่ยค่ะหลังเกิดเหตุ
ก็คนขับกระบะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะลงมาดูผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ